มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะลักษณะคลุ้มคลั่ง
ปีนรั้วเข้ามา แล้วพังประตูเข้ามาในบ้านอีกต่อหนึ่งเดินเข้าออกทุกห้องเลย โอ้โห
เป็นภาพกล้องวงจรปิดอันนี้คือปีนรั้วเข้ามาแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวพังประตูบ้านด้วยการทุบกระจกแล้วก็เอามือล้วงเข้ามา
น่ากลัว ล้วงเข้ามาแล้วก็เปิดเข้ามาแล้วก็เดินเข้าทุกห้องเลย
แต่ห้องที่เธออยู่เข้าไม่ได้เพราะว่าเธอล็อกประตูอย่างแน่นหนา
คือถ่วงเวลาให้ได้นานที่สุดแล้วก็โทรศัพท์ให้คนข้างบ้านมาช่วย
โทรศัพท์แจ้งตำรวจโทรศัพท์ให้แฟนมาช่วยนี่นะคะ
หญิงสาวเจ้าของบ้านเขาบอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงผิดปกติ
โงกหน้าต่างออกมาดูเห็นผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ถอดเสื้อใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวปีนเข้ามาก่อน
โอ้โหตอนนั้นก็ตกใจมากแล้วนะเดินมาทุบประตูหน้าบ้านซ้ำ
ทุบแล้วทุบไม่แตกใช้ขวดสิคะทีนี้ทุบประตูหน้าบ้านจนแตก
แล้วก็พังมุ้งลวดเข้ามา พอเข้ามาได้ตอนแรก
เห็นนั่งอยู่กลางบ้านคือมีกล้องวงจรปิดทุกมุมเลยนะ
เดินเข้ามานั่งอยู่กลางบ้านก่อนนะและจากนั้นก็เดินเข้าออกห้องโน้นห้องนี้
แล้วก็ได้ยินเสียงตะโกนเป็นระยะระยะเธอนั่งอยู่ในห้องเนี่ย
คือได้ยินแต่เสียงตะโกนแต่ฟังจับใจความไม่ได้
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้เปิดเข้าออกทุกห้องเหมือนเดิมนะคะ
ทำวนไปวนมาอยู่แบบนี้ยกเว้นห้องนอนที่เธออยู่
เพราะว่าเธอล็อกกรอนประตูไว้แน่นแต่ผู้ชายคนนี้ไม่ละความพยายามค่ะ
กระโดดถีบประตูห้องนอนของเธออยู่หลายครั้ง
สิ่งที่เธอทำได้ตอนนั้นก็คือถ่วงเวลาให้ได้นานที่สุด
เพื่อที่จะโทรศัพท์ให้คนข้างบ้านก็คือเพื่อนบ้านให้แฟน
แจ้งตำรวจท้องที่ให้เข้ามาช่วยนะคะเวลาผ่านไปประมาณห้านาทีค่ะ
พี่เพื่อนบ้านเนี่ยในระแวกใกล้เคียงและตำรวจสายตรวจเข้ามาระงับเหตุได้ทัน
จับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ได้นะคะโดยที่คนร้ายไม่ได้รื้อค้นทรัพย์สินอื่นๆภายในบ้าน
แต่สิ่งที่ทำให้เสียหายก็คือประตูหลายบาน
ทีมข่าวสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปเนี่ยนะคะที่ผู้หญิงสาวคนนี้เธอเล่าให้ฟังว่าตอนนั้น
จริงแล้วมันก็ไม่ได้ดึกมากนะสามทุ่มครึ่งเองนะนี่ไม่ได้ดึกนะ
บ้านเธออยู่กระทุ่มแบนสมุทรสาครตำรวจพอมาถึงจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้
สอบถามด้วยความว่าเป็นคนงานในแคมป์คนงานแถวๆนั้นแหละกินเหล้าเสพยาเข้าไปด้วย
คลุ้มคลั่งคิดว่าจะมีคนมาทำร้ายร่างกายก็เลยวิ่งหนีตะเลิศปีนเข้ามาในบ้านหลังนี้
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นบ้านใครไม่เคยจับจ้องมาก่อนว่ามีผู้หญิงอยู่ในบ้านคนเดียว
ไม่ได้คิดแบบนั้นคือปีนเข้ามาเลยไม่รู้เป็นบ้านใครตอนนั้นคลุ้มคลั่ง
คิดว่าจะมีคนมาทำร้ายวิ่งตามมาด้านหลัง
และหลังจากนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดจะชิงทรัพย์อะไร
ไม่ได้อยากจะข่มขืนด้วยเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าใครอยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เนี้ยเจ้าของบ้านปลอดภัยดีส่วนที่เอามาโพสต์
อันนี้คือการโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียนะเป็นการเตือนให้ผู้หญิงที่ต้องอยู่บ้านคนเดียว
ล็อกประตูรั้วประตูหน้าบ้านอย่างเดียวมันไม่พอ
ต้องล็อกประตูห้องนอนไว้ด้วยเพิ่มกรอนในห้องนอนก็ดี
รวมถึงโทรศัพท์มือถือชาร์จให้มันเต็มอยู่ตลอดเวลา
เอาไว้ใกล้ตัวเวลานอนเกิดเรื่องราวอะไรจะได้คว้า
ขอความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนะคะ
เห็นแล้วขนลุกดิฉันกลัวแทนเลยนะคะ นี่เออเออ แล้ว ค่ะ
ขนาดเขามีรั้วรอบขอบชิดนะเมื่อสักครู่นี้เห็นนะก็ยังเข้ามาได้
สูงมากนะคะปีนเข้ามาได้นะคะ
และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำบางคน
มีจุดที่ล้างจานแล้วเอาไว้หลังบ้าน

น่ากลัว อันนี้เขาบอกไม่ได้เลยนะ

ชัดเจนแล้วติดเยอะด้วยนะ ใช่ค่ะ